ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สภ.โคกสำโรงของจังหวัดลพบุรีค่ะ
พ่อค้าสองฝ่ายแย่งที่ขายปลากัน
คุณผู้ชมสุดท้ายอีกฝ่ายหนึ่งชักปืนมายิงอีกฝ่ายหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บ
ฝ่ายที่ถูกยิงเนี่ยเขาหนีไปนี่ค่ะร้านเสริมสวย
แล้วปรากฏว่ากู้ภัยต้องลงพื้นที่ไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ส่วนคนยิงหลังจากที่ยิงเสร็จปุ๊บหนีไป
แต่แอบไปมอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจสภโคกสำโรงค่ะก็มาพร้อมกับกู้ภัยมาช่วยเหลือคนเจ็บ
คนที่ถูกยิงชื่อว่านายกฤษณะพรมดีอายุ ยี่สิบสอง ปี
ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัดนะคะนอนจมกองเลือดอยู่ในนี้แหละค่ะ
ร้านเสริมสวยตลาดสดโคกสำโรง
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนที่เกิดเหตุจริงเป็นร้านขายปลาสดในตลาด
ไปพบกองเลือดเป็นทางยาวเลยนี่ค่ะเขาชี้กันตรงนี้นะคะ
แล้วเป็นทางยาวจากจุดเนี้ยจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ลากยาวเข้าไปในร้านเสริมสวย ในจุดเกิดเหตุ ครับ
ไปพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ตกอยู่ค่ะวางอยู่บนเก้าอี้
ขวานจำนวนหนึ่งเล่มตกอยู่หน้าร้าน
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานโอ้โหเนี่ยค่ะ
ปืนอันนี้นะกระบอกนี้นะกับขวานเมื่อสักครู่ค่ะ
สอบสวนย่าของคนเจ็บเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
คนเจ็บก็คือหลานชายชื่อว่านายกฤษณะเนี่ย
ทะเลาะกับคู่กรณีมือปืนก็คือนายสัญญาฟองเงิน
อายุยี่สิบแปดปีกฤษณะกับสัญญาเขาทะเลาะเรื่องของการล้ำเขตแดน
การขายปลาพูดง่ายคือแย่งพื้นที่ขายปลากันนั่นแหละค่ะ
ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าฝ่ายหนึ่งล้ำฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าผมไม่ได้ล้ำนะฮะ
สุดท้ายทั้งคู่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมา
ย่าบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาตลอดเมื่อวาน
ทั้งคู่ทะเลาะกันอีกแล้ว สัญญาสุดท้ายค่ะนายสัญญาได้ชักอาวุธปืนขึ้นมายิงกฤษณะหนึ่งนัด ก่อนที่กฤษณะจะวิ่งเข้าไปในร้านเสริมสวยเพื่อขอความช่วยเหลือ ฮะ
ส่วนสัญญามือปืนเนี่ยหลบหนีไปนะคะหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้ว
จากนั้นมาทราบว่านายสัญญาเนี่ยแอบไปมอบตัวกับตำรวจสพ.
โคกสำรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
ขณะที่กฤษณะนี่ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอนันทมหิดล
เนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บสาหัส

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ